สุดยอดจริง

เล่น

甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜。

คอนเกิดตะอีอินะเนคิตาระอิ
อีนะ ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ

ร้องได้ให้ล้าน